ยังคงจุดประกายยังคงเติมไอเดียกันอยู่
ใช่และโดยเฉพาะยิ่งโลกเทคโนโลยีโลกดิจิทัลเข้ามา
แล้วก็ถูกนำมาใช้ประโยชน์กันมากขึ้นนะครับ
ดังนั้นเขาก็มีสตาร์ทอัพของคนไทยนี่แหละครับ
ที่จุดไอเดียความคิดขึ้นมาแบบนี้
เวลานักท่องเที่ยวจะเดินทางเข้ามาในประเทศไทย

ดังนั้นติดต่อไกด์ท้องถิ่นซะเลยนะครับ
เพราะว่าไกด์ท้องถิ่นเขาเป็นคนที่ผูกพันวิถีชีวิต

ก็จะทำให้นักท่องเที่ยวได้รับความรู้ที่แบบว่าแน่ชัด

ไกด์ท้องถิ่นก็ได้ฝึกภาษาด้วยนะฮะ

จากคุณจิรภาสุริสุขครับ
อิสเต็มบูรณ์พวกมันใช้แบบนี้
เพื่อที่จะเร็วขึ้นเพื่อที่จะเร็วขึ้นเวทย์

๒กิโลเมตรมาถึงที่นี่และได้หลังจากที่นี่
หันศาไกด์ท้องถิ่นประจำชุมชนคลองแสงต่อเขตบางขุนเทียน
กำลังเล่าเรื่องราวความเป็นมาของป่ากงกลางผืนนี้
ให้กับสองแม่ลูกนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น
ที่ซื้อทัวร์ผ่านทางเทคมีทัวร์
ไซต์สื่อกลางระหว่างนักท่องเที่ยวกับคนพาเที่ยวในพื้นที่
ให้นักท่องเที่ยวนั้นสามารถเข้าไปค้นหาและจองทริปได้ผ่านทางเว็บไซต์
สำหรับคนที่เป็นไกด์จัดทริปแบบนี้นะคะ

อาจจะเป็นคนในท้องถิ่นหรือคนที่สนใจในท้องถิ่นนั้นๆ

เพื่อถ่ายทอดวัฒนธรรมความเป็นอยู่วิถีชีวิตให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ
แถมยังได้ฝึกภาษาไปในตัวอีกด้วยค่ะ
สำหรับการเดินทางวันนี้เธอได้พานักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น
นั่งเรือชมวิถีชีวิตริมสองฝั่งของชุมชนคลองแสนต่อ
พร้อมกับพบปะชาวบ้านในชุมชน
ทั้งการชมการจับสัตว์ทะเล
การลิ้มชิมรสอาหารพื้นบ้านที่ผัดโชว์กันสดเลยค่ะ
รวมถึงได้ลองตำส้มตำอาหารยอดฮิตกันอย่างสนุกสนาน
ถือว่าเป็นประสบการณ์การท่องเที่ยวที่ตื่นเต้น
เพราะได้เข้าไปเรียนรู้วิถีชีวิตของคนไทยจริง
ซึ่งต่างจากการท่องเที่ยวทั่วไปมากเลยค่ะ

สิ่งที่ทำนั้นถือว่าเป็นงานอดิเลก
ที่มาพร้อมกับมิตรภาพจากคนท้องถิ่นและนักท่องเที่ยว
มีความรู้สึกว่าการเที่ยวเราอยากเที่ยวแบบเป็นเพื่อน

แล้วเราก็อยากจะเป็นเพื่อนกับคนท้องถิ่นเจ้าของที่ด้วย
เหมือนกับพาเพื่อนมาเที่ยวให้รู้จักกับเพื่อนของเรา
ซึ่งอันนี้คิดว่าเป็นเสน่ห์ที่มันดีกว่าทัวร์ปกติค่ะ
การจัดทริปท่องเที่ยวโดยคนท้องถิ่นแบบนี้
ตอบโจทย์นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

ที่ได้เข้า ถึงวิถีชีวิต ของคนใน ท้องถิ่น นั้น โดยตรง เราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคเรามาเจอกัน เรามา เจอทางบริษัทที่มีค
เรามองตัวเองว่าเราเป็นตลาดตรงกลางมากกว่า
คือเหมือนกับว่าเราเป็นคล้ายๆ facilitator
ก็คือเราเราประสานงานเราเป็นตัวเชื่อมมากกว่า
แต่ว่าถ้าเกิดเราเปรียบเทียบว่ากับทัวร์อื่นๆเนี่ย
ผมกลับมองว่ามันคือประสบการณ์ที่เราได้

พาเที่ยวในที่ที่คนท้องถิ่นเขาไปจริงๆ

มาทำประสบการณ์ที่คนท้องถิ่นเขาทำ
มาเสนอทริปบนเว็บไซต์กว่า ห้าร้อย ทริป
ซึ่งทริปทั้งหมดจะเป็นแบบเที่ยววันเดียวค่ะ
ราคาก็มีตั้งแต่ สามร้อย บาทไปจนถึง ห้าพัน บาทต่อคน
โดยกลุ่มนักท่องเที่ยวนั้นจะมาจากสหรัฐอเมริกา
ยุโรปและออสเตรเลียที่นิยมมาเที่ยวมากที่สุดค่ะ
และยังขยายรูปแบบการท่องเที่ยวแบบนี้
ไปยังประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยค่ะ
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน